จำได้ไหมคือปลายปีที่แล้วเราเพิ่งรายงานข่าวไปว่าเมียแกเสียชีวิต

คือตอนนั้นแกบอกว่าโอ้โหชีวิตแบบไม่ไหวแล้วอะ

ตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะกลับมาสู้ชีวิตแล้วค่ะ
คือฟ้าหลังฝนผ่านไปมีรุ่นน้องที่อยู่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ส่วนพี่ตู่มาทำปลาช่อนแดดเดียวคุณผู้ชม

ลุยธุรกิจตรงนี้จริงจังค่ะ

หาปลาเองตากปลาเองทำมาเดือนกว่าคุณผู้ชม

พี่ตูบอกว่าไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึง

เพราะว่าเป็นเมนูที่ภรรยาชอบกินตอนมีชีวิตอยู่

ถ้ามีติดต่อก็พร้อมจะขับรถจากสิงห์บุรีเนี่ย

สั่งซื้อกันได้ตามเพจของพี่ตู่ตาหวานที่ขึ้นให้เลยล่ะค่ะไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ ภรรยาผมนี่ชอบกินปลาช่อนแดดเดียว ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่นี่เลย ค่ะ เอ้า มาอยู่นี่เลยครับ ถ้ามี งานก็เข้ากรุงเทพถ้าไม่มีงานก็ทำปลาช่อนแดดเดียวนี่แหละครับ
เป็นสูตรโบราณของสิงห์บุรีที่ไม่อาจบอกได้อะ

ก็ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ช่วย
ก็มีพวกแม่บ้านแล้วก็

ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เราขายราคาถูก

อุดหนุนกันได้นะคะก็เป็นแบบชาวบ้านที่จังหวัดสิงห์บุรีเลย

ใช่ค่ะทอดกรอบนะกินกับข้าวสวยร้อนอบรสเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ